คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องแท็กซี่ขาจร แท็กซี่เจ้าถิ่นกันหน่อยค่ะคราวนี้มันเกิดเป็นการทะเลาะกันอีกแล้วเ พราะว่าแท็กซี่เจ้าถิ่นเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้แท็กซี่ขาจรมาจอดตรงนี้ แต่ ต้องฟังก่อนนะ ทั้งๆที่แท็กซี่ขาจรคนนี้ลูกค้าเหมามา แล้วลูกค้าบอกว่าถ้าเกิดเหมาครับ ครับอามีอย่างงี้ ด้วยเหรอครับเออ ครับ

รอลูกค้าไปซื้อของในตลาดเป็นตลาดแถวๆหนองจอกทีนี้พอลูกค้าลงไปปั๊บเนี่ยโชเฟอร์แท็กซี่เจ้าถิ่นเห็นไงว่าอ้าวแท็กซี่ขาจรมาจอดทำไมตรงนี้ก็เลยเดินไปไล่ให้แท็กซี่คันนี้ไปจอดด้านหลังแล้วก็มีการอ้างด้วยนะบอกว่าตรงนี้ ตลาดอนุญาตให้เฉพาะรถลูกค้าตลาดเท่านั้นแต่แหมแท็กซี่ขาจรเขาก็พยายามบอกนะบอก

เดินมาหาเรื่องก็คือมีโชเฟอร์รถเจ้าถิ่นเดินมาหาเรื่องพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะคะชาวเน็ตส่วนใหญ่เขาแสดงความคิดเห็นไงบอกว่าเอ๊ะต่อให้แท็กซี่เจ้าถิ่นเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาไล่ไหมเพราะว่าแท็กซี่ขาจรเขาไม่ได้มารับผู้โดยสารไม่ได้มาแย่งผู้โดยสารซะหน่อยมันเป็นการจอดรอลูกค้าที่เขาเหมารถมาอ้าวแล้วลูกค้าแค่ขอจอดรอซื้อของแป๊บเดียวเองนี่มันก็เลยกลายมาเป็น